อีกหนึ่งเรื่องที่ให้ดูกันเนี่ยผมว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับ
คนเท่าคนแก่ผู้สูงอายุ
โอ้โหเดินข้ามทางรถไฟ
แต่จังหวะนั้นมันหวาดเสียวจริงเพราะรถไฟมาแล้ว
แบบนี้ต้องพึ่งฮีโร่มาช่วย
คุณผู้ชมดูไปเรื่อยนี่คุณยายเห็นไหม
เห็นไหมกำลังจะข้ามแล้วนี่
ฮีโร่ฮีโร่ที่มาช่วยคือนายสถานีรถไฟ

ใช่แล้วล่ะครับจริงนะเนี่ยดีนะครับเนี่ยนายสถานีเขายืนประจำการตรงนั้นพอดี

เพราะว่าคุณยายน่าจะตัดสินใจข้ามแน่
แต่ถ้าคุณยายข้ามไปโดยไม่มีใครช่วย

ดูสิ อุบัติเหตุมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วร้ายแรงกว่านี้ไง

โอ้โหเห็นแล้วหวาดเสียวจริงครับ
เป็นเสี้ยววินาทีความเป็นความตาย
อ้าวแต่พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่แชร์ออกไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ไปพูดคุยกับ
นายคมกริจมีเหม็งอายุห้าสิบหกปี
ก็คือนายสถานีหัวหมักคนที่ปรากฏในคลิปคนนี้นี่แหละครับ

ก็พูดคุยกันนะแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะที่รถไฟขบวนธรรมดาที่สองแปดศูนย์ผ่านพรมแดนบ้าน
คลองลึกกรุงเทพกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ชาญชาลาสถานีรถไฟหัวหมาก
คุณยายคนนั้นกำลังเดินข้ามทางรถไฟ
ตัวเขาเองนะครับนายสถานีก็ตะโกนไปแล้วนะว่ารถไฟกำลังมา
แต่คุณยายไม่ยอมหยุดอาจจะจังหวะนั้นไม่ได้ยินหรือเปล่านะ
แล้วคุณยายก็ยังพยายามที่จะข้ามรถไฟ
คือข้ามทางรถไฟแบบนี้ขออภัยไม่ได้ข้ามรถไฟนะ

ทีนี้เป็นจังหวะที่โอ้นายสถานีเห็นแล้วท่าไม่ดีแน่นอน
ตัวเขาเลยวิ่งเข้าไปขวาแขนคุณยายแล้วพาข้ามไปอีกฝั่ง
ได้ทันอย่างวุดวิดต้องบอกแบบนี้เลยครับ

ผมก็เลยโดดชาร์จดึงตัวแกพ้น จากรางเพื่อไม่ให้รถชน
ไม่งั้นก็ต้องชนชน ครับ
เพราะว่าปกติตอนที่รถไฟเข้าชานชาลาเนี่ยเราจะให้สัญญาณ
ใช่ครับผมจะให้สัญญาณเข้าออก

คุณยายก็บอกว่าโอ๊ยน่าจะทันน่าจะทัน
ไม่แล้วคุณอยากเห็นทันแต่รถมันเข้ามันหัวชานี่นะ

ตะโกนครับแต่ผมเรียกย้ายรถมาอย่าข้ามอย่าข้าม
แต่แกก็อุ๊ยรูปภาพเห็นไงวิ่งเข้าหาใช่ไหม
เราไม่เห็นเห็นเห็นไหมเขาท่าแล้วถ้าถ้าปล่อยแกวิ่งก็กลาง
นี่ไงยังดีที่ทัน
แล้วคุณเชื่อไหมใน ระหว่างที่ทีมข่าวของเรากำลังคุยกับนายคมกริตอยู่นั้น ค่ะ
ปรากฏว่านี่นางประกอบวันธนะอายุเจ็ดสิบสองปี
คุณยายในคลิปนั้นน่ะโผล่มาโดยไม่ได้นัดหมาย
คุณยายคุณยายยังไม่ขึ้นรถไฟไปนะ

คุณยายเนี่ยแกใช้บริการสถานีรถไฟที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วไง

แกน่ะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อฟอกไตที่ศูนย์บริการไตเทียม
ย่านรามคำแหงคือทำแบบเนี้ยวันเว้นวันอุ้ย
คือหลังจากฟอกไตเสร็จก็จะขึ้นรถไฟที่สถานีหัวหมากเนี่ยเพื่อกลับบ้าน
ค่ะชีวิตแกน่าเห็นใจนะเอาจริงน่าสงสารจังเลยเออ
แล้ววันเกิดเหตุนะครับเธอบอกว่ากำลังข้ามทางรถไฟ
เพื่อไปนั่งรอที่ชาญชาลาที่สาม
แล้วก็เห็นขบวนรถไฟกำลังแล่นมาใกล้ถึงสถานีแล้ว
เลยวิ่งไง คิดว่าทัน
คิดว่าทันไงเอาไปลองฟังเสียงของคุณยายหน่อยฮะ
ก็คือว่านึกว่ามันอยู่ไกลก็คงจะพ้นเข้าใจแบบนั้น
เพราะว่ามันมันไม่เหมือนรถยนต์นะรถยนต์ก็ยัง

คือรถยนต์เนี่ยมันข้ามได้

ตอนแรกเราเห็นรถไฟอยู่ตรงไหนคุณยาย?

แต่ทางนี้เขาก็บอกแต่เราก็ว่าทัน
ทัน นี่คุณยายไม่ใช่วัยซิ่งแล้วนะ

ยังไงซะก็ฝากเตือนกันเอาไว้นะครับผู้สูงอายุอะไรต่าง
รวมไปถึงเอาจริงคนธรรมดาอย่างเราด้วยนะ
เวลาเราไปที่ชาญชาลาสถานีรถไฟเนี่ยเห็นรถไฟ

ถูกต้องอย่างที่คุณยายบอกคุณยายคิดว่ารถไฟไงไม่ใช่รถเก๋งธรรมดาใช่ไหม
เดินทางปลอดภัยนะคะคุณยายโชคดีนะ
อย่าวิ่งตัดรถไฟแบบนี้ใจคอไม่ดีเลยนะ

ผู้สูงอายุเราก็ต้องช่วยกันดูแลสอดส่องเป็นหูเป็นตา
แล้วก็ขอบคุณพี่นะเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ